เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะ

แล้วก็รักโลกแบบไม่รู้ตัวอีกด้วยนะคะ
เป็นการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
รวมไปถึงช่วยลดพลังงานที่เกินความจำเป็นอีกด้วย
นี่คือการศึกษาของสหรัฐอเมริกานะคะ

การทำงานที่บ้าน หนึ่ง วันต่อสัปดาห์
ลดการปล่อยก๊าซได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์

ถ้าเพิ่มเป็นสองหรือว่าสี่วันต่อสัปดาห์
ก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซพิษต่างๆได้ถึง ยี่สิบเก้า
แล้วก็พบว่าหากพนักงานทำงานที่บ้านตลอดเวลาเลยนะคะ
ก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง
เมื่อเทียบกับการทำงานในออฟฟิศค่ะ

เมื่อไม่อยู่ในที่ทำงานก็อาจจะเกิดขึ้นหลายปัจจัยเลย

ก็ล้วนแต่ทำให้เกิดความแออัดของยานพาหนะ
ทำให้เกิดการปล่อยควันพิษต่าง
โดยเฉพาะพลังงานเชื้อเพลิงการเผาไหม้
ในขณะเดียวกันนะคะการที่เรางดออกจากบ้านงดใช้รถยนต์
ยังช่วยทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้นอีกด้วยค่ะ

เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม

เพราะฉะนั้นอาจจะเปลี่ยนจากการทำงานที่บ้าน

เพื่อให้เกิดผลดีต่อสิ่งแวดล้อมทั่วโลกอีกด้วยค่ะ